ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า

การถือครองทรัพย์สินแทนก็ดี ถือว่าเป็นการสนับสนุน
รับเงินจากผู้ต้องหาคดียาเสพติด
บทลงโทษหนักแค่ไหน
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
สุภานีคชพันธ์สมโพธิ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

วันนี้ตีเรื่องของคุณเบนส์
แต่ว่าทวนความทรงจำกันหน่อยเรื่องราว

เหตุผลที่ผมต้องพูดเรื่องยาเสพติดเนี่ย

ผมจะพูดถึงการทำงานของตำรวจ

การที่ไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการฟอกเงิน
พูดถึงเรื่องของโทษ

เพราะนี่มันเป็นเรื่องสำคัญสังคมเราเนี่ย

มีที่ท่านสมหมายพูด

มีไหม มีนะ มีค่ะ

มีหลายคน เพราะฉะนั้นการพูดของผมเนี่ย

ผมจะพูดเพื่อให้ประชาชนตาสว่าง
ได้รู้เรื่องของคุณเบ้น

ก็สองคนนี้เป็นสามี

ไม่รู้เรื่องเอาละตอนนี้โดนไป

สมคบกันและ สมคบกัน

นะครับเอาละทีนี้

นั่งโซฟาดูทีวีอ้าปาก

อยู่เอาอย่างนี้ละกันนั่ง
วันดีคืนดีความซวยมาเยือนครับ

นะครับโปเอาเงินสดมาให้

เอามาให้เราอยากได้เงิน

โอ้โหลูกนี่มันกระตันยูเสียจริง

วันดีคืนดีเอาเงินมาให้ภรรยา

โอนมาให้สองแสนโอนมาให้สามแสน
ไม่ถามสักคำเอาเงินไปช้อปปิ้ง

นอกจากช้อปปิ้งแล้วยังเอาเงินไปซื้อบ้าน

ท้ายสุดกรณีเดียวกันครับ

ที่คุณเบ้นที่เป็นสามี
โอนเงินให้แสนสองแสนโอนมากี่ครั้ง

สิบแปดครั้งอันนั้นหมายความว่า

แต่โอนมาให้ทุกครั้งแสนสองแสนสามแสน

เมื่อไปบอกกับตำรวจ
ค่ะ ก็อาจจะไม่ได้พูดความจริง

อย่าไปสัมภาษณ์เยอะเมื่อวานผมเพิ่งพูดอยู่
อย่าไปพูดเยอะอย่าไปให้ญาติอย่าไปให้ผู้จัดการ
อย่าให้ใครต่อใครพูดแทนเราโดยเด็ดขาด

นิ่งก่อนตั้งสติก่อนนะครับ

นี่ไม่ใช่เงินฉันโอ๊ยนี่มาจากการทำงานการแสดง

ตำรวจก็ไปหาจุดเชื่อมโยงโดยทันที
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็แล้วไป

เก้าอย่างนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องไม่จริงไปด้วย

เพราะว่าไอ้พูดไม่จริงอย่างเดียวมันล้มทุกเรื่องฮะ

บอกว่าถ้าตอนต้นเนี่ยพูดความจริงเสียมันก็จบ ค่ะ

เขาก็หาจุดเชื่อมโยงตำรวจเนี่ยต้องทำงานหนัก

คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณนิวครับ
ตรงนี้แหละครับตัวสำคัญที่ผมกำลังจะโน้มให้ก็ไปเข้าเรื่อง

เพราะยาเสพติดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องจับอยู่กับตัว
อันนี้คือเรื่องหลักสำคัญฮะ
ทีนี้มันก็มีล่ะครับที่จับมาแล้ว

คันนั้นเขาใช้ผมขนมา

พอใช้ผลมาก็ต้องไปหาจุดเชื่อมโยงครับ
เพราะไอ้เรื่องนี้มันต้องไปแสดงต่อสารว่ามีจุดเชื่อมโยงครับ
เขารู้จักกันมานานเขาเป็นยากันยังไง
ยาพวกนี้มาเชื่อมโยงถึงคนยังไงที่เขาไม่ได้มีอยู่กับยา
นี่หลักสำคัญครับไอ้ที่เราจับได้เนี่ย แน่นอนครับ ค่ะ
มันไปจับได้พร้อมกับยาอันนี้ปฏิเสธไม่ได้

แต่ทีนี้มันมีเรื่องของการฟอกเงิน
อันนั้นก็หมายความว่าคุณได้เงินมาจากยาเสพติด
เอามาฟอกเอามาแปลงเอามาถ่ายเท
เช่นโอนให้เมียนะ
แล้วเมียก็ถอนโอนกลับ
หรือเมียเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่แล้วไปใส่ชื่อตัวเองไปใส่ชื่อผัว
อันนี้แหละครับที่ผมบอกพ่อแม่เหมือนกันครับ
ได้เงินมาล้านหนึ่งดีใจนะครับ
ลูกบอกว่าเอามาแล้วโอนกลับนะสามแสนห้าแสนหรือช่วยให้โอนไปหาคนนั้นทีหรือเอาเงินไป
กฎหมายเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินซึ่งคุณแพทย์โดน

วันนี้โดนอีกสองข้อหา
ข้อหาอะไรครับข้อหาสนับสนุน
ค่ะ หรือช่วยเหลือผู้ที่กระทำความผิด

นะครับทีนี้ไอ้ข้อหาเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหน
นะครับมีความร้ายแรงแค่ไหนเดี๋ยวผมจะเล่าในตอนต่อไป
แต่ตอนนี้ผมขอพูดให้ท่านเห็นภาพรวมเสียก่อน
ค่ะ นะครับภาพรวมว่าชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับหนึ่งที่เกิดขึ้นมา
ค่ะ นะครับไปตามจับใครได้
นายไซสนะ ไอ้ไซสนะไอ้ไซสนะเนี่ยมันเป็นลาว
อยู่ที่ประเทศลาวก็อู้ฟู้นะครับเป็นไฮโซนะครับมีรถ
ก็ผมบอกแล้วว่าคุณมีเงินเนี่ย
พวกนี้มันไม่เคยมีเงินพอไม่มีเงินปุ๊บ

เพราะอะไรครับอยู่มันเกิดมันถูกหวยขึ้นมาเหรอครับ

คือเงินมาจากไหนทำไมมีเยอะแยะ เงินมาจากไหน
มาเอาเงินมาจากไหนสอบไปสอบมา
ก็ตอบไม่ได้โดนจับ
จับที่สนามบิน นี้เลย ที่สนามบินวันนี้ยังอยู่ในทันสถานบำบัด

เครือข่ายของนายไซสนะ ดอนได้นายบอย ไปได้

จับมาได้ยี่สิบโลพวกนี้มันไม่ใช่เป็นกรรม
นะฮะมันเล่นเป็นโลยี่สิบ
โลและเป็นสารที่แบบ
เคฟาตามีนที่บริสุทธิ์ บริสุทธิ์

ก็โดนจับที่นนไอ้แป๊ะก็โยนไปแล้วครับ
โยนไปให้ในบอยนะคะ บอกนี่ไม่ใช่ของผมครับ
ผมขนอย่างเดียวของไอ้บอย
นี่ไงสาวกันแบบนี้แหละ หกสิบทับสองก็ล็อกคอไอ้บอย
ปัจจุบันไอ้บอยก็อยู่ในคุกนะครับ

ต้องไปหาเชื่อมโยงล่ะครับคือการทำงานของตำรวจนี่
คุณนิว ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อันนี้ผมเรียนท่านผู้ชมฮะอะไรที่มันเป็นเรื่องที่เราควรสนับสนุน
ต้องพูดก่อนเลยนะครับต้องพูดฮะ
ต้องให้กำลังใจในกรณีของตำรวจ
ปศนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปหาจุดเชื่อมโยง
เมนต์ไล่ดูทีละบรรทัศน์ไอ้นี่มันโอนไปโอนไปเมื่อไหร่
โอนไปให้ใครอย่างไรโทรศัพท์ยังไงไปหาใคร
ดักคอไปรอดูทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้น ต้องเก็บหลักฐาน
อย่างเราเนี่ยอาจจะดูผมอาจจะพูดนะครับ
แต่ขั้นตอนมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นต้องพูดให้ฟังเสียก่อน
ดังนั้นไปหาจุดเชื่อมโยงของไอ้แป๊ะ
โยนไปว่าไอ้บอยไอ้บอยก็โดนล็อกนะครับ
ไอ้บอยดูสิมันเป็นตัวใหญ่

ไอ้บอยเนี่ยมีประวัติประวัติเดิมนะมีอยู่แล้วค่ะ
แต่เขาเป็นแบ็คลิสต์และก็ไม่ได้ให้มันทำอะไร
เปิดบัญชีนิติกรรมอะไรได้เพราะมันมีแบ็คลิสต

ตัวมันก็ไปอยู่ในวงการแข่งรถแล้วครับนะครับ
พวกนี้ก็อย่างที่บอกแล้วครับมีเงินมันคัน
พอมันคันปุ๊บก็อยากใช้ล่ะครับอยากจะโอ้อวด
มันมีวิถีชีวิตเคยไม่มีเงิน
พอมีเงินขึ้นมาเราก็อดไม่ได้หรอกครับ
สันดารมันเป็นอย่างนี้คือก็ต้องซื้อรถนะครับ
รถก็มอเตอร์ไซคันหนึ่งเท่าไหร่

มอเตอร์ไซค์นะเอาแล้วก็เข้าแก๊งนะครับ
ถ่ายเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเข้าตัวทันที

ก็ต้องดูแล้วครับไอ้นี่มันเอาเงินมาจากไหน
เสร็จแล้วมันก็ไปหาจุดเชื่อมโยงได้ตรงที่ว่า
นายบอยกับนายเบ้น
เอาล่ะครับเที่ยวนี้ผมก็จะบอกว่า
ไอ้บอยเนี่ยมันทำนิติกรรมไม่ได้
มันเปิดบัญชีไม่ได้แล้วมันเอาให้เว้นได้ไง
เอาเงินมาจากไหนหรือได้เงินมาแล้ว

แล้วบอยกับเบ้นตอนนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไร

แล้วเบ้นเนี่ยไปลามถึงเมีย
ลามถึงผู้จัดการร้าน

ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นอุทาหรณ์
ที่ไม่รู้เรื่องก็อาจจะผัวพันไปด้วย
คนที่บริสุทธิ์อยู่เงิน
อย่างที่ผมบอกเอาลูกเอาเงินมาให้

ถือเงินสดมาให้เลยครับมาทีสองแสนอาทิตย์หน้ามาอีกสามแสน

ค่ะ นะครับลูกก็ไปบอก
แล้วลูกเนี่ยต้องระวังฮะเพราะจะนำภัยมาให้ครอบครัว
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้เห็นในตอนต่อไปครับ
กลัวนะคะติดตามกันได้ช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
คุยกันเรื่องคุณเบนส์เรสซิ่งเนี่ยนะคะที่มีความเกี่ยวข้อง
พันกับเรื่องคดียาเสพติดเกี่ยวข้องกับคุณบอยนี่แหละ
แล้วตอนนี้ก็รับข้อกล่าวหาเพิ่มสองข้อหักกล่าวหาแล้วด้วย
ก็เป็นเรื่องรุนแรงเหมือนกันนะคะคุณชุวิต
ครับโดนสองข้อหาใหม่ข้อหาเก่าคือ
พรบฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงิน
คือสมคบกับร่วมคนละข้อหานะที่สมคบสมคบกันก็คือสองคนขึ้นไป
แล้วก็ร่วมกันฟอกเงินโดนสองข้อหาข้อหาเดิมนะและอีกสองข้อหาใหม่
คุณนิวข้อหาสนับสนุนช่วยเหลือผู้กระทำความผิดก่อนหรือขณะกระทำความผิด
อันนี้เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดตามพรบปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
รับเงินทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดจากผู้กระทำความผิดเพื่อประโยชน์
หรือให้ความสะดวกแก่ผู้กระทำความผิดเพื่อไม่ให้กระทำความผิดถูกลงโทษ
อันนี้พูดง่ายว่าช่วยเหลือสนับสนุนล่ะครับ
นี่คือไปรับเงินที่มาจากเรื่องของรถลัมโบกินี่อะไรนั้นใช่ไหมคะ?
ส่วนหนึ่งใช่ครับเดี๋ยวผมต้องเอากระดานมาให้ดู
คุณนิวพูดถูกแล้วแต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นท่านผู้ชมฮะ
ฟังชูวิทย์นี่แหละง่าย

ไม่ต้องไปฟังอะไรมากดูที่ผมนี่แหละ
คือเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องสำคัญ
ก็เริ่มมาจากหกสิบทับหนึ่ง หกสิบทับสอง
ซึ่งเป็นโครงการชัยยะสยบภารีของตำรวจยาเสพติด
เอาล่ะครับมันเริ่มต้นมาจากจับไอ้แป๊ะได้ค่ะ
ไอ้แป๊ะพร้อมกับยายี่สิบกิโลโอ้โหนี่มันหนัก
จับได้ที่จังหวัดนนท์ไงที่เป็นตึกถงตึกแถว
ไปตามจับไอ้แป๊ะได้เขาก็ขยายผล
เพราะรู้อยู่แล้วว่าไอ้แป๊ะเนี่ยมันแค่มือขนมือเฝ้าของนะครับ
ไอ้แป๊ะจับได้ก็ขยายทันทีแล้วครับ
ว่าของของใครไอ้แป๊ะโบ้ย
บอกว่าโอ๊ยนี่มันของไอ้บอย
เอานี้ก่อนเลยไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอยของไอ้บอย มาถึงเลยครับไอ้บอย
โอ้โหไอ้บอยนี่มีประวัติมีประวัติค้ายามีประวัติเดิมอยู่มีแบ็คลิสต์นะครับ
ก็เคยเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาตลอดแต่จับตัวไม่ได้เที่ยวนี้ดีแล้วไอ้แป๊ะ
บ้วยไอ้บอย นะครับไอ้บอยตอนนี้ก็อยู่ในคุกแล้ว นะครับไอ้บอยก็ไปดูซิไอ้บอยมันมายังไง ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้บอยเนี่ยก็สนิทสนมกับเบน

รู้จักกันมาสิบปี นะครับมีการโอนเงินกันไปทีนี้ต้องบอกก่อนว่า ค่ะ

คือทำธุรกรรมการเงินไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ จะไปเปิดบัญชีก็ไม่ได้นะปปงปปสก็ดูอยู่
ดังนั้นไอ้บอยมันก็มีนิ้วล่ะครับ นิ้วก็คือลูกน้องอะ คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ นิ้ว ผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เวลามันโอนเนี่ยมันก็ให้ไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้สามไอ้สี่เนี่ยโอนมาให้
เบนโอนมาให้โอนมาให้โอนมาให้โอนมาให้เห็นไหมครับ
มีการยักย้ายการโอนเงินมานะครับก็เลยโดนก่อนเลยร่วมกันฟอกเงินฟอกเลือสนับ
สนุนร่วมกันฟอกเงินนะครับโดนโดนก่อนเรื่องฟอกเงินข้อหาเดิม
สมคบและร่วมกันฟอกเงินสองข้อหาแล้วเรื่องฟอกเงินนะครับ
เรื่องฟอกเงินโดนละสองข้อหานะครับเพราะว่ามีเงินโอนไปโอนมาโอนไป
เท่านั้นยังไม่พอปรากฏว่าเวลาที่ไอ้บอยจะเอาเงินเนี่ย
ไปหาไอ้เบ้นที่ร้านนะครับแล้วก็ไปเอากุญแจไขเอาที่เก๊ะ
เปิดเอาเงินไปเลยถามว่าถ้าไม่สนิทสนมอย่างนี้มันจะทำได้หรือ
เข้าออกง่ายดายมาก ก็บอกแล้วครับเวลาเบนไอ้บอยจะมาเอาเงินเกินสองแสน
คือมีการโอนเงินมาตลอด สอง ปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นี่มีการโอนกันไปโอนกันมา

เฮ้ยมึงจะเอาไหมมึงก็มาเอาที่เก๊ะ
ปรากฏว่ากุญแจก็เอาบอกซ่อนไว้นะครับ

ก็เอากุญแจไขเอาแล้วก็เอาเงินไป
บอยนี่สนิทสนมคนไม่สนิทสนมจะทำได้อย่างนั้นไหม
ทำไม่ได้หรอกครับใครจะให้มึงเข้ามา

คนก็ต้องเห็นคนในร้านก็เห็นว่าไอ้บอยเข้ามา
ถูกไหมครับทีนี้เบ้นเนี่ยเอาเงินไปโอนไปโอนมา
ระหว่างนี้มีการเกี่ยวข้องกันเรื่องเกี่ยวเงินตลอดนะครับ อืม

คือรับจากบอยมาก็เอาเปลี่ยนไปให้ นะ
เปลี่ยนมือให้ภรรยาเขาไปสอบมา
ไอ้พวกนี้แหละเงินมาจากไอ้บอยก็โอนมา

ที่บอกว่าเป็นเงินที่ให้โดยเสน่หาเนี่ยเหรอคะ

คนนี้โดนไหมฮะ โดน โดน
คนนี้โดนไหม โดนนะครับ โดน

มีการโอนเงินกันไปโอนเงินกันมา

ดังนั้นคนต่างเหล่านี้ก็โดนเรื่องผลไม้เป็นพิษ

โดยกรณีการฟอกเงินสมคบกันฟอกเงิน
ทีนี้เบ้นวันนี้โดนเรื่องการช่วยเหลือ

ถามว่ากระบวนการช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ย

เขาถามว่าช่วยเหลือและสนับสนุนเนี่ยหนักไหม

เหมือนทำเองเลยสนับสนุนก็เหมือนกับ

เพราะเรื่องยาเสพติดเรื่องสนามคัน
การสนับสนุนเนี่ยเขามีกฎหมายระบุไว้ครับ

โดยเฉพาะมาตรานี้เลยครับ
เข้าทันทีมาตราหกในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด

ต่อไปนี้ระวังโทษเช่นเดียวกับตัวการ

ก็คือในบอย ไอ้บอยไงล่ะ
บอยกำลังจะโดนเนี่ยไอ้บอยนี่เตรียมเผาแล้ว

หนึ่งสนับสนุนช่วยเหลือผู้กระทำความผิดก่อน

หรือทรัพย์สินยานปาหนะสถานที่

รถมึงเอารถกูไปขับไปขนยาเลย

อย่างนี้ครับจัดหาสถานที่ให้เงินนะครับหรือให้ความสะดวกโอ้โหอันนี้คือผมว่ามันข้อนี้มันครอบคลุมเลยนะครับความสะดวก

ทรัพย์สินที่ประชุมบัตรประชุมกัน

เฮ้ยมึงโดนหมายจับอยู่ใช่ไหม

มาอยู่บ้านกูเลยมาหลบอยู่ที่นี่เดี๋ยวกูจัดการให้

โดนครับข้อที่สี่

ประโยชน์อื่นใดจากผู้กระทำความผิด

หรือให้ความสะดวกแก่การกระทำความผิด

ข้อสี่นี่แหละครับคือรับเงินทรัพย์สิน

เราก็ไม่ต้องโกหกถูกไหมครับ อืม
ถูกไหมครับถ้าเกิดเราไม่กระทำความผิดเราก็ไม่
จำเป็นต้องโกหกหนึ่งแพทย์ไม่ต้องบอกแล้วครับเงินไม่ได้จากการแสดงบอกไปเลย

ที่เมื่อกี้ผมบอกถัดไปถัดไปก็ยังเป็นความจริงอยู่
แต่เมื่อตอนแรกบอกว่าไม่ใช่เงินล้านเก้านี้ไม่มีนะครับ
มาจากการแสดงทั้งหมดเห็นไหมครับ
จะมีการพูดหรือใครพูดเองแล้วเรานิ่งเฉย
เวลาที่เราโดนจับหรือโดนตั้งข้อกล่าวหา
ตัวนี้เขาถึงบอกไงครับคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
เพราะไอ้สิ่งที่คุณพูดจะใช้ปลักปลำคุณในชั้นศาลได้
อันนี้คือข้อสำคัญนะเพราะฉะนั้นผมถึงแนะนำว่า
ในเวลามีคดีหรือโดนตั้งข้อหาตั้งใจเงียบก่อน
อย่าไปเที่ยวพูดเดี๋ยวไปเที่ยวโกหกพูดไปเลอะเทอะนะครับ

ปกปิดซ่อนเล้นเอาไปเสียซึ่งยาเสพติดวัตถุใด
ใช้ในการกระทำความผิดเพื่อช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
ข้อที่หกชี้แนะติดต่อบุคคลอื่นให้ประโยชน์ในการทำความผิด
โอ้โห อันนี้ก็คือว่า
สิ่งที่เบ้นโดนและเบ้นสนับสนุนช่วยเหลือ
ก็โดนเท่ากับตัวการคือในบอย
ค่ะ ในบอยโดนอะไรก็ยี่สิบโลไงครับ
ที่ไอ้แป๊ะเอาไปบอกว่าของไอ้บอย
ค่ะ ยี่สิบโลไอ้บอยก็เอาเงินไป

ข้อหาสนับสนุนช่วยเหลือก็โทษเท่ากับ
ให้โทษประเภทหนึ่งไม่ได้รับอนุญาตยาเสพติดให้โทษยี่สิบโลง่าย
ง่ายเลยนะผมพูดตามภาษาชาวบ้านเลยละกันนะครับ
คือโดนไปสารบริสุทธิ์เกินยี่สิบกรัม

เขาไปเช็คแล้วสารบริสุทธิ์เกินยี่สิบกรัมยิ่งบริสุทธิ์เยอะ
โดนเยอะนะครับยี่สิบโลประหารชีวิตครับ ประหารชีวิต
ครับเพราะฉะนั้นเอาเงินไปใช้ในในนรกฮะ
อ้าวแล้วอย่างนี้เบ้นก็จะโดนโทษเดียวกันเหรอคะ?

เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าโอ้โหมันน่ากลัวมากครับ

เพราะกฎหมายลงโทษไว้รุนแรงเกินยี่สิบกรัม
เมดบริสุทธิ์สารบริสุทธิ์เนี่ยเกินยี่สิบกรัม

ผมนั่งนี่แหละครับผมถามเฮ้ยมึงโดนอะไรมา

ถามว่าอย่างนี้ยี่สิบโล

ยาเสพติดเนี่ยแม้กระทั่งปริมาณน้อยนะครับ

แต่สารบริษัทเกินยี่สิบกรัมสารลงตลอดชีวิตครับ

เรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องโทษหนักโทษใหญ่
แม้แต่เล็กน้อยก็ถือว่าผิดมากแล้วนะ

ก็ต้องจับตาดูกันต่อทั้งกรณีคุณแพทย์ด้วย

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
ก็เร็วนี้น่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม

ในเบ้นแจ้งข้อเก่าหารวบรวมข้อหาทั้งหมด
ส่งฟ้องนะครับพรุ่งนี้ครบเจ็ดผลัดค่ะ
ผลัดก็เอาไปฟ้องส่งอายการ
อายการก็ดูสำนวนเรียบร้อยไม่มีรั่วไหล

ส่งไปให้ฟ้องต่อสาร
ก็ต้องนัดเบ้นไปที่ศาล

เพราะเบ้นนั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
การปฏิเสธก็เป็นสิทธิ์ครับนะครับ
เป็นสิทธิ์ที่จะปฏิเสธก็จะต้องไปแก้ต่าง
คำว่าแก้ต่างก็ต้องไปหาเหตุผลแล้วครับ
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยว

ไม่เคยโอนเงินให้กันไม่เคยยุ่งเกี่ยว

เพราะว่าตัวนี้จำได้ไหมครับที่เบ้นบอกว่า
เงินมาเนี่ยผมยืมมาหกล้าน

ตำรวจเนี่ยย่อมไม่เชื่อง่ายหรอกครับ
เพราะถ้าเราพูดความจริงมันก็จะหาเรื่องสนับสนุนง่าย

มันก็จะหาเรื่องสนับสนุนลำบากเช่น
ตำรวจก็ถามว่าหกล้านมีสัญญาไหม

ไม่สนิทกันไม่สนิทกันยืมได้ไงหกล้าน

ปกติทำยืมเงินทำธุรกรรมสามแสนเนี่ยก็ต้องมีหลักของหลักฐานอะไรแล้วนะคะ
แล้วก็เดือนละสามแสนสามแสนเนี่ยไอ้บอยโอนมาค่าอะไร
แล้วรถไอ้ลาโมกินี่เนี่ยของใคร

ก็กลายเป็นทรัพย์สินที่เอามาฝากไว้ให้เบนท์

ก็ต้องหาข้อพิสูจน์แก้ต่างอีกแล้วครับ

ดีกาอุทธรณ์เท่าไหร่

งานการก็จะเอาใจเวลาที่ไหนไปตั้งใจทำงาน

คุณชูวิทย์ก็เป็นห่วงบรรยายย้ำเสมอว่าอย่าไปเกี่ยวข้องมัน
เพราะเดี๋ยวนี้ขบวนการขนยาเสพติดมันก็เปลี่ยนไปแล้ว
อย่างกรณีข่าวรถขนปูน
นี่ผมยังไม่ได้พูดนะว่าวิธีการขน

เพราะเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการแบบใหม่

เพราะอะไรครับเพราะเรื่องยาเสพติดผมจะพูดตลอดฮะ

ก็จะต้องคุยจะต้องให้รู้จะต้องให้เข้าใจ
และจะต้องให้ประชาชนระมัดระวังตัว
การขนเดี๋ยวนี้สมัยก่อนผมอยู่ในคุก
ไอ้คนนี้มันเป็นผมถามว่ามันขนยังไงล้านเม็ด
ผมอยากรู้ นะครับคือไอ้สองพันเนี่ยล้านเม็ดเนี่ยหารด้วย เยอะค่ะ
คือมัดหนึ่งเนี่ยมัน สองพัน นะครับก็แสดงว่าล้านหนึ่งแหละก็ประมาณ ห้าร้อย มัด
ถูกไหมครับประมาณล้านหนึ่งมัดหนึ่งสองพัน นะครับถามว่าโอ้โห ค่ะค่ะ
มัดหนึ่งเท่านี้ผมถามหน่อยว่าห้าร้อยมัดเนี่ยแหมมันจะใส่กระเป๋าใส่อะไร
มันไม่ใช่ง่ายนะครับ มันไม่ใช่ง่ายครับ ก็ประมาณถุงน้ำตาลที่เราซื้อ ก็เยอะนะ ค่ะ
ตามตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละครับอย่างนี้อย่างนี้ในรูปนี่แหละครับ
อย่างนี้มันผมถามหน่อยว่าห้าร้อยมัตต์นี่มันขนง่ายเหรอครับ

ทีนี้ปรากฏว่าไอ้คนนี้ผมถามมันแล้วมันบอกว่ามันขึ้นรถทัวร์
ผมก็หมายตบเข่าผางมึงขึ้นรถทัวร์นี่ไม่มีใครสงสัยเลย
แล้วไอ้ห้าร้อยมัดเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมาสองสามกระเป๋าหนักแล้วอา
ปรากฏว่าไอ้คนข้างหลังมันคือเจ้าของรถทัวร์

ความหมายคือไอ้คนที่มันขนเนี่ยมันขน
ส่วนไอ้คนที่เป็นเจ้าของรถทัวร์เนี่ยก็อยู่ข้างหลังมัน

ปิดหูปิดตา โดนติดคุกด้วยกันพร้อมกันนะครับ
โทษประหารครับมีเงินเท่าไหร่ก็เอาไปใช้ในคุกแล้วครับ
ถามว่ามันคุ้มไหมครับนะครับ
รถบัตรแล้วนะครับรถบรรทุกแล้ว
รถไฟเก๋งแล้วรถไฟแล้ว
หลังนี้มาเอารถปูนครับ

ใช่สองล้านสองแสนเมตรเนี่ยค่ะ
ล้านสองแสนเมตร หนึ่งพันหนึ่งร้อย มัด
มัดละสองพันเมตรถามว่าไอ้สองคนนี้
โทษยังไงประหารแน่นอนอย่างนี้
โดนไปอย่างนี้เอาได้ไปใช้เงินในนรกแล้วครับ

แล้วมันบอกว่ามันซื้อมารถเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะขนปูนหรอกครับ
ซื้อมาราคาสามล้านขนมาจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ล่องไปถึงจะหัดใหญ่โดนไปจับที่ชุมพร

มาขนยาเสพติดโดยเฉพาะไม่ได้เอามาขนปูนขนปืนเลยนะครับ
อย่างนี้เขาเรียกรถปูนรถไซโลนะครับ

แล้วรถอย่างนี้ไม่ถูกตรวจเหรอคะ?
รถอย่างนี้มันจะถูกตรวจมันก็พูดถึงว่าตรวจมันก็จะตรวจลำบาก
เพราะมันเป็นลักษณะของการก่อสร้างใช่ไหม

นี่ก็ถือว่าอำปลางมันมีก่อสร้างโดยตลอดแล้วครับ

ถูกต้องครับมันน่าสงสัยไหมล่ะ
เพราะว่ามันขับรถปูนนะครับ
การขับรถปูนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นรถที่มีลักษณะเฉพาะที่จะส่งปูน
ผงปูนี่แหละครับไปส่งเป็นไซโลไปส่งตามร้านที่บริเวณก่อสร้าง
หรือว่าจะไปส่งตามแพลนปูนต่าง
ซื้อมาสามล้านเอามาขนเอาไปขนมาสองปีแล้วนะ
แล้วขนมาจากเชียงใหม่ลงไปภาคกลางนะครับ
ภาคกลางก็ไม่พ้นแต่แถวอายุทยาอะไรแต่แถบนี้แหละครับ
ปรากฏว่าไอ้เที่ยวนี้เนี่ยแม่คนขนไปทางใต้

ก็ต้องขอชมเชยตำรวจชุมพรเสียหน่อยนะครับ

ค่ะเอาพักกันก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้ามาว่าเรื่องนี้กันต่อ
แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจนะคะสักครู่เดียว
วันนี้ก็คุยเรื่องยาเสพติดนี่แหละค่ะเพราะทุกวันนี้ยาเสพติดระบาดกันมาก
คุณผู้ชมถามมาทำไมจับยาเสพติดก็เยอะแล้วยังมีให้จับทุกวันนี้อีกอะคะ ยังมีอีกเยอะ
ท่านผู้ชมครับคุณนิวครับวันนี้จับที่รถปูเนี่ยสองล้านสองแสนเมตรใช่ไหม

ฝีมือตำรวจปสองท่านสมหมาย

ร่วมกับตำรวจชุมพรก็ไม่อย่างนี้จะได้ข้อมูลเหรอ

รถอำพลางของมันไว้ในรถปูนนะครับแล้วเอาปูนเนี่ยเศษปูนกบกบกบนะแหมมันทำเนียนนะ
พอมันเนียนปุ๊บอย่างนี้ตำรวจเขาถ้าเกิดคนไม่รู้เรื่องเนี่ยก็คิดว่าขนไปก็คงส่งไปส่งการไซต์ก่อสร้าง

ดังนั้นมีข้อมูลจากปศท่านสมหมายเนี่ยผมบอกจริงนะ ตำรวจคนนี้ ต้องเอาไว้ทำงานนี่เลยละ

เพราะว่าท่านเป็นคนเอาจริงเอาจังและถามว่าวันนี้เอาอีกเยอะไหมอีกเยอะครับอีกเยอะแค่ไหนคุณนิวรู้ไหม

ล้านเมตรกำลังจะเข้ามารออีก จับกันไม่หวั่นไม่ไหวก็ต้องจับ

เข้ามากูจะจับมึงเข้ามาก็จับอีก

เอาจับเข้าคุกจนคุกแตกแล้ว

คุณนิวครับวิธีการขนของเขาเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับ
เขาขนมาอย่างนี้สิบสายอะสิบสายมึงโดนจับไปห้าสายอีกห้าสายรอด

ผมถามว่าที่ผมไปเจอในคุกเนี่ยที่ในคุกเขาบอกว่า
นักโทษ สามแสนคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องยา
ก็แสดงว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันสองแสนสี่

อีกห้าหกหมื่นเนี่ยมันเป็นคดีทั่วไปรักจริงป้น

ดังนั้นไอ้คนที่ออกไปเนี่ยเรื่องยาเสพติดก็กลับกระทำความผิดกลับเข้ามาอีก

แล้วเห็นไหมล่ะครับว่ายาเสพติดจากพม่าที่จ่อชายแดนเข้ามาอีกหลายร้อยล้านเม็ด

จับกันไม่หวั่นไม่ไหวเปลี่ยนรูปแบบ

กระบวนการเปลี่ยนไปหลอกตาแล้วก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อย

กระบวนการยาเสพนั้นเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องให้ความสนใจ
ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอย่าไว้วางใจ
คนเอาเงินเอาทองมาให้ลูกหลานเอาเงินมาทองมาให้

อย่าไปดีใจคิดว่าเป็นเงินเอามาอุ้ยล้านหนึ่งโอ้ยสบายแล้วมีเงินแล้ว
เพราะมันจะไปใช้เงินในคุก
ค่ะ เงินเยอะเงินไม่ชอบมาพากลเงินที่มันได้มาอย่างเร็วอย่างมากเนี่ย
ต้องตรวจสอบถามกันดีเลยว่ามาจากไหน

เพราะว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องผัวพันกับยาเสพติด
หรือว่ากระบวนการฟอกเงินโดยไม่รู้ตัวก็ได้

มีเงินน้อยหน่อยใช้นอกคุก

มีเงินมากหน่อยไปใช้เงินในคุก
มาถามว่าอย่างไหนมันจะดีกว่าล่ะครับ

เพราะอิสระเสรีภาพนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษย์
เพราะฉะนั้นใครที่ไปยุ่งเกี่ยวข้องยาเสพติด

โดนครับตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต
ไม่ต้องพูดครับเรื่องความร้ายแรงของยาเสพติดทุกวันนี้
สังคมทุกคนชุมชนทุกที่ต้องช่วยกันเฝ้าระมัดระวัง
จะไปบอกให้ตำรวจทำงานอย่างเดียวคงไม่ได้หรอกครับ
ทุกคนต้องช่วยกันครับไอ้คนใช้เงินเยอะไอ้
คนที่มึงขับรถแปลกรถแพงไม่มีที่มาที่ไป
พวกนี้สอบได้หมดครับว่าเข้าเกี่ยวกับกระบวนการฟอกเงิน
เอาเงินเข้ามาหมุนเอาเงินเข้ามาใช้
ก็ที่จับได้โทษมากก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งนั้นแหละครับ
เอาไปอวดร่ำอวดรวยกันให้พอนะครับขับรถดีๆนะครับ
มาโชว์กันรถแพงก็ให้เมืองไทยเนี่ยขายได้เยอะ

ก็เพราะยาเสพติดนี่แหละมันเอาเงินมาซื้อ
ก็ถามว่ารถคันนึงเนี่ยคนปกติจะซื้อได้หรือครับ
รถมอเตอร์ไซคันหนึ่งล้านสองล้าน ทำงานเท่าไหร่ อืมถ้า

ถูกไหมครับหรือรถคันนึงเนี่ยพ่อแม่มันต้องรวยมหาศาล
ซื้อรถคันหนึ่งยี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้าน
อย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยยาเสพติดเป็นเรื่อง
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ยา เสพติดเละ อันตราย ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ร่วมกันช่วยเหลือสนับสนุนแลกเปลี่ยนนะครับ
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบมาทั้งมวลทั้งหลายปกปิด
รับเงินจัดหานะครับ
เอาเงินทรัพย์สินให้ที่ประชุมที่พำนับสถานที่พักวัตถุ
โอ้โหรวมเยอะฮะในมาตราหกครับ

มาตรการปราบปรามยาเสพติดต้องระวังเดี๋ยวจะโดน
เพราะฉะนั้นเรื่องของยาเสพติดไม่ใช่แค่หน้าที่ของตำรวจนะ

แต่พูดถึงหน้าที่ตำรวจค่ะโอ้หลายเรื่องนะ
ตำรวจเขาก็ทำงานอย่างหนักเต็มที่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
นี่คุณนิวคุณไม่รู้จักผม
สมัยก่อนเนี่ยผมทำป้อมให้ตำรวจเนี่ยผมไม่ได้คุยนะ
คนก็มากระแนะกระแหนว่าผมไปตั้งให้ใน
ผมไม่ได้ทำเฉพาะที่ที่ผมมีสถานที่มีธุรกิจ
นะครับเขตดุสิตผมก็ทำเขตบางนาผมก็ทำ

แล้วผมเนี่ยก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ด้วย ดูแล
ใช่ครับทีนี้ปรากฏว่าวันนี้ผมไปเห็นข่าวอะไรปรากฏ
ตำรวจใช้ยางดอกยางเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะตำรวจเนี่ยใช่ไหมรถตำรวจดอกยางโล้นไปหมด เอาละเขามีระเบียบ

ก็หมายความว่ามันจะต้องขับได้แต่สี่หมื่นกิโลสี่หมื่น
สี่หมื่นกิโลถึงจะไปเปลี่ยนยางได้
ผมถามว่าไอ้ยางเนี่ยมันขับถึงสี่หมื่นกิโลไหม

มันเกลี้ยงแบบนี้อย่างนี้ก็อุบัติเหตุสิคะ

อย่างนี้เนี่ยสองหมื่นก็ต้องเปลี่ยนแล้ว

หนึ่งในยี่สิบเจ็ดอรหันต์ของคุณชุวิตไปเจอมาโดยตัวเอง

มันมีเรื่องราวต่างที่เกี่ยวกับระเบียบราชการ

ตำรวจต้องเปลี่ยนแปลงดอกยางเป็นแบบนี้

แล้วถามว่าทำไมไม่ไปกินสวยไม่ไปเอาเงิน

ถามว่าจะไม่เอาได้ยังไงก็สี่หมื่นถึงจะเปลี่ยนได้

แล้วก็ไม่กล้าบอกช่วงบอกชื่อผมนะตำรวจ

ผมถ่ายให้ดูแล้วเนี่ยต้องรับผิดชอบ
ถามว่าตำรวจเนี่ยเห็นดอกยางอย่างนี้

ผมถามว่าอย่างนี้เป็นสิ่งที่ตำรวจเองเนี่ย
จะต้องรับผิดชอบในการจัดซื้อวัสดุที่เหมาะสม

ปืนใครซื้อรถใครซื้อ

ดังนั้นถ้าเกิดไม่มีเขาก็รีดก็ไถ

เห็นใจทุกคนโดยเฉพาะคนทำงานล่ะ
นี่เป็นเรื่องราวที่เราคุยกันหลายเรื่องเลย

แต่ว่าใครดูคุณชูวิทย์อยู่

ส่งอีเมลเข้ามาค่ะย้ำกันเลย
สำหรับใครที่อยากจะให้ข้อมูลกับเรา

เอาเรื่องมาเยอะแล้วครับนะครับส่งมาก็เยอะนะครับ

ผมเคยบอกแล้วว่าส่งมาต้องเอารายละเอียดให้ดีนะครับ

ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกมาว่าตัวเองมาจากไหน
แล้วบางทีก็ส่งมาให้ผมทั้งหมายสารทั้งบัตรประชาชน
ผมจะไปรู้ได้ยังไงมันเรื่องอะไรก็ต้องเล่าให้ฟังบ้าง

และแน่นอนว่าทุกเรื่องที่เป็นประเด็นสังคมนะคะ
เราจะมาตีแผ่กันแบบนี้ทุกวัน
อย่างวันนี้เราเชื่อเหลือเกินว่า
คนไทยก็ได้ตาสว่างกับเรื่องราวของยาเสพติดกันแล้ว
ตามกันต่อเนื่องเรื่องนี้จะจบกันแบบไหน

ชูวิทย์ตีแสกหน้า